เพชรบูรณ์ครอบครัวนี้บอกว่า

มืดแบบสามร้อยหกสิบองศา

ปรากฏว่าหลังจากนั้นอาการไม่สู้ดี
พาไป รักษาตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นคุณยายเสียชีวิต
แล้วยังไงต่อเสียชีวิตเพราะ ตอนเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็เอาศพกลับมาที่บ้าน
แล้วยังไงต่อเอากลับมาที่บ้านกำลังจะสวดพระอภิษฐรรมศพ
อ้าปากกำลังจะสวดแล้วเชียว
มีทางโรงพยาบาลโทรศัพท์มาบอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งสวดเพราะ คุณยายท่านเนี้ย ติดโควิดเสียชีวิต
งงไหมคะคนในบ้านงงเป็นไก่ตาแตกเลย
เอ้าถ้าเกิดว่าคุณยายติดโควิดเสียชีวิตเนี่ย
แล้วคุณปล่อยให้เอาศพออกมาจากโรงพยาบาลแบบนี้ได้ยังไง
เพราะว่าตอนที่เอาศพออกมาจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้ป้องกันอะไรกัน
เพราะตอนที่หลานสาวให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะหลานสาวเนี่ยถึงขั้นบอกว่า
มันแปลกแล้วมันเกิดข้อกังขาคำถามมาเป็นชุดเลยนะคะ
พรั่งพรูขึ้นมาในสมองเลยว่าทำไมโรงพยาบาลทำแบบนี้เกิดอะไรขึ้น
แล้วสาเหตุการเสียชีวิตของคุณยายเกิดจากอะไร
คุณยายท่านนี้ชื่อว่าคุณยายหนูเฟ้ยมาลาอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
คือเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วค่ะตอนที่เอาศพออกมาจากโรงพยาบาล
ประกอบพิธีศพที่บ้านที่บ้านหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
กำลังจะประกอบพิธีทางศาสนาแล้วสุดท้ายโรงพยาบาลโทรมาบอกว่า

ให้เอาศพไปเผาเลยนี่โรงพยาบาลส่งรถมารับนะคะ
ส่งรถมารับถึงที่บ้านเพื่อที่จะเอาศพคุณยายไปเผารีบเผา

ทีนี้คุณผู้ชมจุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไง
หลานสาวของคุณยายให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเรา

คุณยายเริ่มมีอาการหนาวสั่นเหมือนจะเป็นไข้เริ่มหายใจไม่ออก
ทางครอบครัวก็เลยพาคุณยายไปโรงพยาบาลที่หนองไผ่
หมอให้นอนที่โรงพยาบาลรักษาสามวันปรากฏว่ายายเสียชีวิต

ต้องไปรับศพมาประกอบทางพิธีทางศาสนาที่บ้าน
แต่ขณะที่กำลังเตรียมสวดอย่างที่บอกไป
ทางโรงพยาบาลแจ้งมาบอกว่าคุณยายติดโควิดเสียชีวิต
ทุกคนแตกตื่นกันทั้งงานเลยนะคะ
หนึ่งก็กังวลด้วยอ้าวแล้วที่สัมผัสไปก่อนหน้านี้
ทานโทษนะคะหลานสาวบอกว่า
ตอนที่เอาศพออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ห่อศพมานะคะ
สำลงสำลีก็ไม่ได้อุดปากอุดจมูกมานะคะ
ก็น้ำเหลืองหรือว่าสารคัดหลังที่ไหลจากศพ
นึกออกไหมคะความกังวลเหล่านี้มันก็เกิดขึ้น

ก็มีการตรวจโควิดแล้วถึงสามรอบด้วยกัน

แล้วคุณยายไปติดโควิดตอนไหน

ที่สำคัญคนในบ้านไม่มีใครติดโควิดด้วย
คุณหมอก็เลยให้คนที่เฝ้าไข้
แล้วคนที่ไปเยี่ยมคุณยายไปตรวจโควิดปรากฏว่า
ตอนนั้นคุณยายตายแล้วนะคะปรากฏว่า

อย่างน้อยคนที่เฝ้าไข้คนที่ใกล้ชิด
ผลออกมาต้องเป็นบวกใช่ไหมคะทุกคนผลออกมาเป็นลบเลย

เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะก็เลยทำให้ญาติญาติงงนะคะ
เรียกร้องให้ทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบ

เพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อ
ตรวจหาเชื้อว่าตัวเองยังติดโควิดหรือเปล่า
คือตรวจครั้งเดียวไม่พอและต้องตรวจสองครั้งสามครั้ง
นะคะเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลท่านออกมาชี้แจงด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยญาติกังวลญาติกังวลจริงเอาฟังเสียงหลานสาวหน่อยค่ะ
บอกว่ายายติดเชื้อโควิดได้ยังไง ยายจะติดได้ยังไงการรักษา ก็ไม่ใช่ การรักษาจากยายาที่เกี่ยวกับโควิดก็ไม่มีก็เป็นการรักษาธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ทำไมยายทรุดลงแบบนั้นทำไมเขาพากันงงคือสงสัย ทำไม หมอ ส่งผลมาตามที่หลังแบบนี้อืม อืม ครับธรรมดา อ่า อืม ครับ
เป็นวัน ตรวจโควิดเป็นวันเลยเหรอคะหรือยังไง ครับ อืมแปลกนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ต้องกลับไปที่ตั้งต้นที่โรงพยาบาล ครับ
ว่าตอนที่คุณยายเสียชีวิตเนี่ยใบมรณบัตร
หรือว่า ผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ย
ระบุสาเหตุว่ายังไงระบุว่าติดโควิดเสียชีวิตหรือเปล่า
หรือระบุการเสียชีวิตด้วยเหตุผลอะไร
เพราะฉะนั้นแล้วทางโรงพยาบาลต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ